สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตร
ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของวงการกีฬาหลากหลายแง่มุมนะครับ

เพราะว่าผมมีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ล้วงลึกกับบุคคลที่เป็นส่วนสำคัญ
ในการขับเคลื่อนวงการมวยบ้านเรา
อย่างเสียโบ๊ทคุณนัทเดชวัชิระรัตนวงศ์
โปรโมเตอร์แห่งเพชรยินดีอาคาเดมี่
ที่มาเปิดใจถึงเรื่องราวผลงานของนักมวยในค่าย
และแน่นอนครับกับประเด็นดราม่าที่เคยโด่งดังในวงการมวย
เรื่องของการล้มมวยฟ้าวันใหม่ล่าสุด

พร้อมกับทัศนคติของเสียโบ๊ท
ที่อยากจะขับเคลื่อนแล้วก็ปลูกฝังวงการมวยไทย
ให้ไปไกลและมีมากกว่าคำว่าการพนัน

ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ

ขนาดพี่ป๋องเนี่ยที่เป็นกูรูในวงการมวย

โอ้โหไม่มีประตูไหนสู้กับพี่ตันได้
ตอนที่เสียโบ๊ทต้องถ่ายย้อนกลับมาอย่างนี้

คือมันมีช็อตที่น้ำตาคอเบ้าเลย
สงสารนักมวยหรือว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรวันนั้น
คือจริงๆต้องเริ่มต้นแบบนี้ครับ
ประเมินแต่แรกเนี่ยว่า ก่อนจะเดินทางไปเนี่ย
เราเชื่อมั่นว่าชนะแน่

พอหมดยกหนึ่ง ผมดูแล้วว่าไม่ดีแล้ว
เพราะว่าคู่ต่อสู้มาแข็งแกร่งมาก
แล้วพอยกสองประเด็นคือ

เพราะว่าเรารู้เลยว่าขาเขายืนไม่ไหวแล้ว

เปลี่ยนจากที่เราเตะให้เปลี่ยนเป็นแทงเข่าแทน
ซึ่งกติกาผมก็ศึกษามาไม่ใช่ว่าไม่ศึกษา นะครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ให้กับกัปตันจับคอตีเข่านะ

แต่เกมมันก็เลยเปลี่ยนตรงที่ว่ากรรมการเตือน
ให้ใบเหลืองครั้งที่หนึ่งให้ใบเหลืองครั้งที่สอง

ก็เลยเป็นสถานการณ์ที่บีบบีบคั้นมาก

นักมวยไทยต้องโดนเตะขาแล้วน็อกทิ้งตัวลงไป อืม

กลับมาก็สงสารเขาเพราะว่า

มันใกล้ๆจะเข้าสงกรานต์แล้วนะ คือคือตอนนี้อาการเจ็บเนี่ยโอเคที่แน่เนี่ยคือ ครับผม
คือตรงนี้โดนเตะ เจาะยางตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อข้อเท้าอะ ตรงตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้
ข้อเท้าไม่เท่าไหร่แต่ประเด็นเนี่ยคือตรงนี้เลย
แล้วก็ ตึงเองเป็นคนที่ไม่เคยโดนเตะขาเจ็บเลย ใช่ครับ ใช่ผมว่าเขาทนมากนะ
เขามีแต่เตะขาคู่ต่อสู้เจ็บนั่นคือสิ่งที่เราไม่คิดจริงๆว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้กับเรา นะครับ
เราคิดว่าเตะกันแต่ทีต่อทีเนี่ยเราเชื่อว่าคู่ต่อสู้ ทนเราไม่ได้ เออ ผมก็คิดว่าเขาไม่บวกเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ว่าพอกลายเป็นว่าเราวางแผนผิดไปหมดเลย เพราะเราประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปอันนี้คือข้อ
นี่คือกล้ายอมรับตรงนี้เลยนะ ใช่ครับเราประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไป
เราประมาท เราคิดว่าคู่ต่อสู้ไม่เท่าไหร่
อันนั้นคือสิ่งที่ผมกล้ายืดอกยอมรับเลยว่าทั้งทีมงานเทรนเนอร์รวมไปถึงตัวผมและนักมวยด้วย

ประมาทกันยันคนดูอะครับ ที่ผ่านมาเราก็วัดกันพวกนักมวยที่เป็นพวกฝรั่ง ใช่ครับ

ฉะนั้นเวลาโดนพวกลูกโคลูกเข่าเนี่ยมันเข้าใจกันได้

เขาเป็นคิกบ็อกซิ่งขนาดแท้และเป็นสายคาราเต้ด้วย ถูกต้อง

อยากจะแบบเอาชนะให้ได้เลยแบบเด็ดขาดแบบนี้ครับ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเจ็บขา

ที่จะต้องรีแมชด้วยไม่รู้ทันทีหรือเปล่านะ

อันนี้มันคือจากไฟล์นี้หรือมันมันสะสมมาด้วยครับเท่าที่ดู
ไฟต์นี้เลยครับ ไม่เคยเจ็บชีวิตกัปตันไม่เคยไม่เคยเจ็บขาไม่เคยมีอาการแบบนี้เลยเขายอมรับว่าไฟต์นี้คือไฟต์ที่เจ็บที่สุดในชีวิต โหหนักเลยนะ ครับ เอาจริงๆแสดงว่าที่คนบอกว่าโอ้กัปตันนี่คือสไตล์มวยนี่คือต่อยคิกบ็อกซิ่งไม่ได้หรอกจริงๆ ก็ไม่ได้เกี่ยวเพราะ ว่าสุดท้ายเขายังต่อยสากลสมัครเล่นกับต้นสังกัดอยู่ด้วย ครับ ไม่เกี่ยวครับ เขาต่อยสากลสมัครเล่นเขาต่อยมวยไทยสมัครเล่น เขาเขาเป็นนักกีฬาวูซูเขาเขาเล่นมาหมดทุกอย่างแล้วครับ แต่ถามว่าณวันนี้เนี่ย ครับ ครับ
มันคงจะต้องคิดใหม่แล้วว่าเฮ้ยเรียนรู้กันใหม่หาโค้ชที่เป็นคิกบ็อกซิ่งชัด ๆเพราะว่าผมเองก็ก็ต้องการอยากจะเอาชนะตรงนี้เหมือนกันว่าทำไมนักมวยไทยเราถึงประสบความสำเร็จไม่ได้แบบ ครับ อ๋อเออมันจะได้แบบก้าวข้ามกำแพง ใช่ใช่เพราะว่าคิกบ็อกซิ่งมันเป็นมันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างยากสำหรับนักมวยไทยกับอาจารย์เองเขาก็ส่งกลับมาหาผมตอนที่กลับมาคุยกันนะนะส่งเทค
ความรู้สึกตั้งแต่วันแรกที่เจอกับเขาจนถึงวันที่ให้โอกาสเขากลับมาชกมวยเนี่ยอยากจะเห็นชีวิตของเขาที่เปลี่ยนไปคือทั้งมีคนทั้ง ชมมีคนทั้งด่าวันที่ผมให้โอกาสเขากลับมาชกวันแรกนะ บางคนก็บอกว่าโจรก็คือโจรอย่าไปให้โอกาสมัน ใช่ครับ
บางคนก็บอกว่าดีแล้วให้โอกาสเถอะ

เรารู้ว่าเขาล้มมวยเนี่ยโอ้โหแบบนอนไม่หลับ
แล้วก็รู้สึกได้เลยว่า มันความผิดหวังมันคือแบบนี้นี่เอง
ก็คือเรื่องของกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่
ได้พูดคุยกันแล้วว่าเราสู้เต็มที่
พูดตรงๆว่าทางฝั่งของคนที่ว่าจ้างเนี่ยผู้ ต้องหาเนี่ยครับ
เขาก็พยายามสู้สุดทางเหมือนกัน
โทรมาหาเด็ก เรียกเด็กเข้าไป
ผมเชื่อว่าคดีนี้จบแล้วมันต้องมีคนผิด

อย่างฟ้าวันใหม่เนี่ยคือถ้ามันจบจากเคสตรงนั้นเนี่ย
อันนี้ย้อนถามอีกทีหนึ่งมันมีโอกาสไหม
ที่เจ็บซ้ำสองหรือเปล่าไม่รู้แต่
ก็ไหนบอกว่าจะให้โอกาสคนต่อเนื่องมีโอกาสไหม

สายอื่นก็ไม่มีทางครับเพราะว่าสิทธิ์นักมวยเป็นของผม
ก็จริงๆผมผมซื้อตัวมาจากค่ายเก่าแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ของผม
ตอนนั้นเนี่ยผมไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะกลับตัวได้ไหม

กลัวว่าจะพาคนอื่นไปด้วย

คนที่เป็นนักมวยและคิดจะทำแบบเรื่องแบบนี้

กับวันหนึ่งที่ต่ำสุดแล้วคนทั้งประเทศก็

คือสังคมประนามสมัยก่อนมันก็คือว่า
เดินในหมู่บ้านแล้วคนก็อาจจะว่าติถินนินทา

ผมเป็นเด็กที่สุดในวงการมวย
แล้วเราก็เป็นคนที่คิดอะไรที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆ

แต่จริงอันนี้พูดกันตามตรงนะครับ

ผมผมพูดแบบชัดๆเลยนะว่า

เล่นมวยค่ายตัวเองด้วยเล่น ทีเยอะๆด้วยครับ
ถ้าคิดภาพผมก็ต้องคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนเล่นมวยอยู่แล้ว
แต่ผมเลิกเล่นมวยมาสามปีแล้วไม่เล่นมวยเลย
กล้าพูดสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนก็ได้
ผมไม่เล่นมวยเลยมา สองสาม ปีแล้ว
เพราะว่าผมอยากจะแสดงตัวเองให้เป็นตัวอย่าง
ทุกวันนี้นะครับไม่เคยขึ้นไปนั่งบนล็อก
ผมนั่งอยู่ขอบเวทีนั่งดูเกมการชก
เราคิดว่าเราเป็นโปรโมเตอร์มวย
คนที่เป็นโปรโมเตอร์มวยไม่ควรเล่นการพนัน

เป็นตัวอย่างของคนอื่นได้ก่อนว่า
ผมไม่ได้มีส่วนได้ผลประโยชน์อะไรเลยนะ

เพราะเวลาเอามวยต่างศึกต่างสาย
หรือว่าเราเอามวยมาชกเนี่ยมันจะได้จบด้วย

ก็เพราะว่าคุณเล่นฝั่งนี้ไว้

คุณไป support กรรมกงกรรมการนู่นนี่นั่น
ไม่มีครับพอเราโตขึ้นโต
เราเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย

มึงเป็นโปรโมเตอร์มวยมึงเอาเปรียบเขาอะ

ผมนี่เคยโดนด่าจนผมปิดเฟซหนีไปเจ็ดวัน

เพราะคนเขามองผมเนี่ยทั้งที่เราไม่ได้โกงอะ

เฮ้ยหน้าที่โปรโมเตอร์มันคืออะไรวะ

เขานั่งดูขอบเวทีแล้วเขาก็ดูเกม

คิดว่าเขาจะปั้นนักมวยยังไง

คนที่ไม่ได้เป็นเซียนมวยเนี่ย

แต่ที่มันเป็นปัญหาส่วนหนึ่งก็เพราะว่า

เอาเซียนมวยเอาบรรยากาศ

มาเป็นตัวส่วนหนึ่งในการให้คะแนน

ที่ผ่านมาปัญหามันเกิดเพราะเหตุผลนี้

ทำยังไงให้อย่างคุณเจกล้าเข้าสนามมวย
ทำยังไงให้อย่างคนที่เขาเป็นชาวบ้าน

มวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาระดับชาตินะครับ

แต่ละเวทีมีกรรมการเป็นของตัวเอง
ผิดลงโทษอย่างมากก็ไล่ออก
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรามีกรรมการแห่งชาติ

แล้วกรรมการชุดนี้ตัดสินทุกเวทีเลย

ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเป็น อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเวทีนี้ตัดสินมวยเดิน

การพนันสำหรับวงการมวยคือเรื่องที่สำคัญครับ
แต่ว่าอย่าให้การพนันมันสำคัญเหนือกว่าศิลปะของเรา

ผมนั่งดูมวยกับรุ่นพี่ผมล่าสุดนะครับ

ชกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขากำลังจะควักตังค์จ่าย

ใช่เขาโม้ที่เราเล่นเนี่ยแพ้

ฟุตบอลคือยิงตุ้มเป็นสกอร์ถูกไหมครับ

บรรยากาศ ความแข็งแรง
การทนอาวุธ อาการมวย

แล้วแล้วแล้วมวยเข่าจะไม่มีโอกาสได้ไปโตต่างประเทศเลย

เพราะว่าผมเคยส่งมวยเข่าไปใน ONE Championship หลายคนแล้ว

เขาก็บอกว่าเขาไม่ happy กับมวยทรงนี้
แล้วถามว่านักมวยไทยมันจะโตในต่างประเทศได้ยังไง

วันคือโอกาสของนักมวยไทย

เป็นรายการมวยระดับโลกจริงๆที่เขา

สูงที่สุดในปัจจุบันนี้

จากในประเทศ นะครับ

นี่คืออนาคตที่ที่ทุกคนอยากจะเดินไปถึง

มันไม่ใช่แค่ไปแล้วจบนะ

ณวันนี้ผมยังไม่พอใจกับเพชรยินดี

ความเป็นนักกีฬาที่เขาแบบ
เขาไม่มีรายการเขาก็ซ้อมกันทั้งปี

ขาเขานี่เป็นมัดกล้ามเนื้อทุก มัดเลย ครับครั

กระดูกมวยมันจะมาสู้อะไรกับพี่ตัน
แต่กลายเป็นว่าเราโดนอากิโมโตะเตะขาเจ็บ

จากเมื่อก่อนนี้ที่บอกว่าคนไทยชนะต่างชาติเพราะกระดูกมวย

ที่เขาเอามาใช้แบบเป็นองค์รวมทั้งระบบเลย
จนทำให้นักกีฬาหนึ่งคนประสบความสำเร็จ

ผมว่าณวันนี้คนไทยเป็นรองชาวต่างชาติรวมไปถึงเพชรยินดีด้วย
อย่างรถถังเองเนี่ยมันแข็งแรงโดยธรรมชาติ
คือซ้อมเจ็ดวันมันก็แข็งแรง

แต่นักมวยคนอื่นๆล่ะที่มันที่มันเป็นนักมวยทั่วไปอะ มันไม่พอนะ
นั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับมันไปเรื่อยครับ
เราต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองคือ ถ้าเกิดเราขาดตรงไหน เราต้องเสริมตรงนั้น
ผมต้องกลับมา รื้อระบบผมใหม่เลยนะ
ทำสามอย่างเนี้ยให้มันเป็นระบบเดียวกันทำยังไง ก็ต้องกลับมาแก้ไขกันทั้งทีม